หุ่นล่ำกล้ามแน่น
บิ๊กเอ็มเขาก็มาด้วย ไม่ปล่อย

บุญที่ว่านี่ก็คือทางหนุ่มบิ๊กเอ็มพระเอกใจบุญ

บุญแจกข้าวสารอาหารแห้งที่สถานสงเคราะห์ลาวค่ะ
รวมถึงยังมีนักแสดงจากฝั่งลาวนะมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย
เป็นภาพที่อบอุ่นแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะแล้วก็เป็นกันเองมากด้วยค่ะ
เดินทางไปถึงสปลาวทั้งทีมีหรือจะพลาดในเรื่องของตัวเลข
ฝั่งไทยว่าปังแล้วสปลาวก็ปังปากกว่าเหมือนกัน
ทีนี้นะคะเลขทะเบียนป้ายแดงที่ส่งพวกเธอจากประเทศไทยถึงประเทศลาวนั้น
ก็คือเลขทะเบียนรถคันนี้รอเรือห้าสามหนึ่งห้ากทม.
ซึ่งพี่ลาล่านี่นะเขาแอบกระซิบมาบอกว่า
น้องธัญญาเนี่ยเขาเคยได้โชคจากทะเบียนรถคันนี้มาแล้วนะ
แล้วพองวดใหม่อาจจะได้โชคซ้ำก็ได้เลขกลับไปกลับมาในสี่ตัวนี่แหละนะ

ลาล่าธัญญาเขาก็มีเรื่องเล่ามาฝากอีก
ธัญญานี่นะเธอฝันว่ามี อะไรอะ
ผีไง ผีมาร้องเพลงให้ฟังในห้อง ขนหัวลุกอยู่นะ
ไม่รู้ร้องเพลงเป็นภาษาไทยหรือภาษาลาวเหมือนกันเพราะว่านอนอยู่ที่ลาวใช่ไหม
แล้วก็เห็นบอกว่าได้เลขนี้มาเลขอะไรมาบอกนะฮะแล้วก็เลขห้องด้วย
สองสามสองไง มีเลขสามซ้ำกันนะ
เขาร้องเพลงอะไรดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เนี่ยสองสามสองมันเหมือนเลขช่องเราเลยนะ
เอาดีดิฉันนะประสบการณ์ตรงเคยไปนอนกับเพื่อน
ร้องเพลงกับผี ไม่ใช่ เลขห้องเนี่ยสามสองสองสามแล้วไม่ซื้อ
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม ถูกโอ้โห เสียดาย ไป ออก เอ้ ย
เอาล่ะคุณผู้ชมไปกันต่อค่ะแหมหนุ่มคนนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าอยากจะขึ้นแท่นเป็นเจ้าพ่อนักเสี่ยงโชคอีกคนหรือเปล่า
พี่ปูแบ็คเฮคุณผู้ชมนี่ที่พูดแบบนี้เนี่ยคืออย่างนี้
เมื่อวานเนี่ยนะพี่ปูเขาโพสต์ว่าตัวเองเนี่ยกำลังเลือกซื้อลอตเตอรี่ที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเหล่านักเสี่ยงโชครวมไปถึงเราเนี่ยนะก็พยายามส่องแล้วส่องอีก
ว่าเลขที่พี่ปูซื้อเนี่ยมันคือเลขอะไร
แต่มองยังไงยังไงก็ไม่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมดูสิภาพมันเร็วมากอะ
หรือว่าพี่ปูเนี่ยเขาอาจจะซื้อเลขนี้ก็ได้

เพราะอะไรเพราะเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้แบบนี้เขาบอกว่า
แม่จ๋าขอสักงวดพึ่งใบบุญแม่ค้า
แม่บอกกำลังจะไปวัดเดี๋ยวสวดขอพรเผื่อนนะ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่งวดนี้จะงวดไหนล่ะปู
คืนนี้มาเล่นที่มมหาสารคาม
งาน ยี่สิบห้า ปีถาปัดโฮมเฮือน แต่มาจัดสลากแผงใหญ่ในขอนแก่น
บากบั่นแท้อันนี้คือแคปชั่นฟูนะจ๊ะดิฉันอ่านครบทุกตัวเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมไว้เป็นทางเลือกในวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะคะ
ยิ่งใกล้วันยิ่งเลขเยอะไปหมดเนอะ

อะขออีกที่หนึ่งก็ละกันมาเจ้าเก่าเจ้าเดิมพ่อน้ำสองไปเลยจ้ะ
เมื่อวานนี้ไปร้องเพลงโชว์ที่งานแต่งงาน
ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
จัดเต็มเลยจ้ะไม่น้อยหน้าแขกเหลือในงานเลยคุณผู้ชมค่ะแหม
สีชมพูมันแว๊บ สุดยอดไปเลย เห็นตั้งแต่สี่แยกไฟแดง ชุดเด่นกว่าแม่เจ้าสาวอีก
คุณผู้ชมค่ะมันหมานมงซะละเกินบานเย็นขนาดนี้
และเมื่อครวนเพลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถึงเวลที่ต้องโชว์ของดีบ้าง
นั่นก็คือลอตเตอรี่ที่อยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะในมือของพี่แกนั่นแหละ
หลากหลายตัวเลขนะให้ได้เลือกสรรกันคุณผู้ชม
แล้วแต่ชอบไอ้ตัวไหนมันเข้าตาบ้างอุ้ยเจ็ดเจ็ดนี่มันคือแบบเห็นมาตัวเลขลอยมาเลยอะ
เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลคุณผู้ชมค่ะหลากหลายตัวเลขนะจ๊ะ
ก็ดูกันอย่าเพิ่งตาลายยังไม่วายมีตัวเลขที่ชอบอยู่ในใจด้วย
ที่อยู่ในมือเนี่ยยังไม่พอ
แต่ว่ามันมีที่อัดอั้นตันใจอีกห้าสองเจ็ดอีกโอ้โห
อย่าว่าแต่เขาเลยไอ้เรางวดนี้ก็ลงทุนหนักเหมือนกัน

ไม่รู้งวดไหนแล้วเราต้องเป็นของเราสักวันหนึ่ง

เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่างวดนี้ใครจะเป็นเศรษฐีเนาะ